มาอีกแล้วค่ะกลงเรื่องของการยัดไส้
ลูกตะกัวเข้าไปในท้องปลาเพื่อเพิ่มน้ำหนัก
เหตุการณ์นี้มีคนถ่ายคลิปไว้นะคุณผู้ชม
แล้วเขานับเม็ดตะกัวออกมาทีละเม็ดทีละเม็ด

ปลาลุ่มพุก ปลาลุ่มพุกโลเจ็ดโล

เดี๋ยวสิ้นเลยก่อนอย่างเลยไหม

ลูกกัวอยู่ในผงปลาครับ

ฉันฟังเสียงเนี่ยสำนึกรักบ้านเกิดขึ้นมา

แบบนี้ลูกก๊วยลูกก๊วยเจ็ดหน่วยเกือบสิบหน่วย

ฮะ ไม่ได้ สิบหน่วย

ผมเคยเจอนะแต่ผมเจอในหัวกุ้งแม่น้ำ
ตัวอย่างโตนั่งกินกับผู้ใหญ่
นั่งกินกับผู้ใหญ่เขาเอามารับรองผู้ใหญ่เราก็ลาบปากไป
เอามีดตัดมันต้องใช้มีดตัดมันตัวใหญ่ไง
มีดตัดจะกินหัวมันเยิ้มเลย
นี่ลูกแบบนี้ลูกกลัวลูกกลัวแบบนี้เลย

เออมันตกลงมาใช่ไหมพี่เบิร์ต
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมกลงนะคะ
คือเป็นลูกตะกัวที่ใช้ถ่วงเอ็นเบ็ดตกปลา
นับไปนับมาเขาบอกว่าเกือบสิบใช่ไหม
นับแบบเน็ตเลยนะเจ็ดลูก
ถูกยัดไว้ในท้องปลาตะลุมพุก
เจ้าของคลิปเขาถ่ายไว้เขาให้ข้อมูลบอกว่า
คือซื้อปลามาจากตลาดนัดในเขตเทศบาลเมืองภูเก็ต
ราคาตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาท
เพราะฉะนั้นแล้วก็ตกกิโลกรัมละสักประมาณเจ็ดร้อยถูกไหมคะ
ที่นำคลิปนี้มาโพสต์ต้องการจะเตือนให้ชาวบ้านเนี่ย
ระมัดระวังเวลาไปซื้อปลาราคาแพง
ให้ตรวจสอบให้ดีว่ามีการโกงน้ำหนัก
ด้วยการยัดลูกตะกัวแบบนี้หรือเปล่า
นะคะหลายคนสงสัยปลาหลุมพุกปลาหลุมพุก
มันปลาคือปลาอะไรปลาตะลุมพุกเคยทานไหม
ไม่แน่ใจแต่ปลาเนื้อแบบนี้

แกงส้มแม่ก๊อฟ ใครกินคะ

ปลาตะลุมพุกที่เขาซื้อมาทำไมแพงจัง
เออมันมีชื่ออื่น ละพันสามก็ชื่อปลาตะลุมพุกเนี่ยแหละพี่เบิร์ตแต่แต่
มันเป็นปลาทะเลที่หายากส่วนใหญ่จะจับได้ในช่วงหน้าร้อน
เพราะปลาจะว่ายน้ำเข้ามาวางไข่ในน้ำจืดปากแม่น้ำ
รสชาติของเนื้อมันเนี่ยจะออกหวานหน่อยแต่ว่ามีจุดด้อยนะ
คือกล้างมันเยอะเพราะฉะนั้นแล้วชาวภูเก็ตอันนี้ปุ้ยก็ชอบทาน
จะชอบทำมาต้มเข็ม
ต้มเค็มต้มหวานคือคล้ายปลาตะเพียนต้มเค็มอะนะ
คือมันลักษณะคือกินได้ทั้งตัว
นึกออกไหมคะต้มเข็มเนี่ยอร่อยนะปลาตะลุมพุกเนี่ย

มันต้องปลาเนื้อแข็งเนื้อแน่นกล้างน้อยใช่
มันเค็มจากปลาหรือเค็มจากลูกตะกัว

ก็เป็นเรื่องเป็นคลิปที่นำมาเตือนกันซึ่งมันเกิด